แต่เอาเรื่องแบงค์ปลอมก่อนคุณผู้ชมตอนนี้มีข่าวออกมาเป็นระยะระยะเลย
ทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงค์ชาตินี่แหละอยู่นิ่งไม่ได้ครับ
ต้องมาเตือนทั้งพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนอย่างพวกเราต้องระวังในการรับธนบัตร
วิธีสังเกตธนบัตรปลอมหรือว่าธนบัตรจริงง่ายที่สุดเป็นแบบนี้
คุณผู้ชมเขาบอกว่าแบงค์จริงต้องกลิ้งได้คืออะไร
เมื่อพลิกเอียงธนบัตรลายดอกไม้สีทองและแถบสีเนี่ยมันจะกลิ้งแบบนี้
มันจะกลิ้งและเปลี่ยนสีได้แบบนี้ครับ
แต่ถ้าหากคุณพลาดเอาแบงค์ปลอมมาแล้วเนี่ยต้องรีบไปแจ้งความนะ
เพื่อจะตามจับตัวมิจฉาชีพหรือว่าคนร้าย
อย่าได้เอาแบงค์ปลอมไปใช้ต่อเด็ดขาดเพราะว่ามีความผิดตามกฎหมายครับ
มีโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบห้า ปี ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สามแสน บาท
ดังนั้นรับธนบัตรรับแบงค์มาต้องสังเกตทุกครั้งนะครับ
แบงค์จริงต้องกลิ้งได้ครับ
ส่วนเรื่องนี้เกี่ยวกับเกษตรกรครับ
โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรหรือว่าธกส.
ได้เดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนและหนี้นอกระบบของเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง
โดยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มีปัญหาหนี้สิน
ได้เข้าถึงธกสได้อย่างสะดวกรวดเร็วและง่ายขึ้น
ไม่ต้องเดินทางไปถึงสาขาครับ
โดยคุณสามารถจะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ
โดยกรอกข้อมูลส่วนบุคคลที่จำเป็น
ภาระหนี้สินและช่องทางการติดต่อกลับในระบบ
แต่คนที่เข้าโครงการนี้จะต้องเป็นเกษตรกร

เป็นหนี้ที่ไม่ได้กู้จากสถาบันการเงินเท่านั้นนะครับ
ใครสนใจมีเบอร์ให้ติดต่อได้ครับของธกสเขา
๐๒๕๕๕๐๕๕๕ครับ
และใครที่คุ้นเคยกับร้านสีฟ้ากับสโลแกน

และจะเปิดให้บริการถึงแค่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นครับ
แถวนั้นแล้วหิวขึ้นมาอยากกินสีฟ้าขึ้นมา
และสาขาตึกธนิยะครับ
ร้านเขามีโปรโมชั่นพิเศษก่อนปิดสาขาด้วยนะ
ในช่วงระหว่าง ยี่สิบ มิถุนาถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม
รำลึกความทรงจำดีได้ครับ
นับจนถึงปีนี้ก็ ห้าสิบสาม ปีเข้าไปแล้วครับ